มาดูต่อกันที่คอนเสิร์ตการกุศลแบบดีกันบ้างดีกว่านะคะ
รุ่นใหญ่เข้ามาชวนเองเลยนะคะกับคุณวินวีรชัยนั่นเองค่ะ
คุณวินเนี่ยอายุห้าสิบสองปีแล้วนะคะปีนี้เห็นบอกว่ามากับพี่ตุ๊กวิยดาค่ะ
แล้วก็เดินทางมาเชิญชวนกันที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรานี้นะคะ
บอกว่าให้ไปดื่มดำบทเพลงเพราะอย่างช้ำคือเรา

อ่ารุ่นใหญ่ผ่านไปแล้วนะคะมาดูรุ่นใหม่แกะกล่องกันบ้างดีกว่าค่ะ
ซีรีส์เดือนเกี้ยวเดือนนั่นเองเวอร์ชั่นสองพันสิบเก้านะคะ
ยกทีมมาสวัสดีบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ในช่วงวันสงกรานที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ
น้องก็บอกว่ามีผลงานอะไรบ้างมาเล่าให้ฟังกันด้วย
รวมไปถึงกระแสเปรียบเทียบกับคู่จิ้น
ก๊อตบาร์ดที่โด่งดังมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ

มันก็จะมีความกดดันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว

ด้วยความที่เราเข้ามาเราก็ทำสุดความสามารถเนอะ

เราก็ไม่คิดว่าเราจะแบบเริ่มมีคนชื่นชอบเร็วขนาดนี้ครับ
เอาจริงมันคือเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นกำลังใจที่แบบสำคัญมากสำหรับพวกเราอะไรครับ